ที่มีคลิปออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ
เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน
ของอำเภอเมืองชนบุรีนะฮะรูดม่านทุบตีผู้ต้องหา
ของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา
ซึ่งผู้ที่ถูกทุบตีเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์

หนีด่านของตำรวจที่เขากำลังปิดด่านอยู่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน
ไปช่วยในการตรวจอยู่ที่ด่านนั้น
แต่ปรากฏว่าผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ก็หนีด่านแล้วก็พุ่งเข้าชนเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนคนหนึ่ง

และนี่แหละฮะเพื่อนของเจ้าหน้าที่เขาโมโห
เขาเลยมาบรูดม่านทุบตีผู้ต้องหาในห้องฉุกเฉินนี้นะครับ
ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
เรื่องนี้นะครับถูกหลายคนวิพากษ์วิจารณ์
ถึงการทำหน้าที่ทั้งของเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
และท้ายที่สุดนะครับผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์หนีด่าน
ก็ถูกจับกลุ่มเหมือนกันถูกคุมขังเหมือนกัน

หลังจากที่ได้รับการรักษาตัวจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์นี้นะครับมันมีความต่อเนื่องเนื่องจาก
แม่ของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์หนีด่าน
แม่ของนายเอ็มคือนางปภาพรสุโรรำ

ได้เข้าร้องทุกข์กับนายเดชากิติวิทยานันทนายความ
โดยเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมได้ยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดชนบุรีนะครับ
ให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ใด
ก่อนที่จะรับการปล่อยตัวชั่วคราวที่เรือนจำกลางชมบุรี
ตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึง
เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ พอถึงเวลาปล่อยตัว

นี่ครับคือเวลา ยี่สิบนาฬิกาของเมื่อคืนนี้ที่เรือนจำกลางชมบุรีนะครับ
ก็ได้โผล่เข้ากอดพร้อมกับก้มกราบเท้าผู้เป็นแม่นะครับ
โดยผู้เป็นแม่ได้นำน้ำมนต์ในขวดที่เตรียมไว้
รดหัวลูกชายและนำสายสินมาผูกข้อไม้ข้อมือลูกชาย

ทีนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
คำบอกเล่าของนายเอ็มว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ

ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนคนละคันเพื่อออกมาเติมน้ำมัน
แต่ก็ยอมรับว่าดื่มเบียมาหนึ่งขวดแล้วเห็นด่านตรวจ
เกิดความกลัวครับจึงขี่รถย้อนสอน
แต่มีเจ้าหน้าที่พุ่งออกมาขวางหน้ารถตนเบรกไม่อยู่จริงๆก็เลยพุ่งชนยืนยันว่าผมไม่ได้ขี่มาด้วยความเร็วจากนั้นผมเองนี่แหละฮะที่ถูกรุมทำร้ายทั้ง
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่อาสากระทำการดังกล่าวตามที่เห็นในคลิป

เปลือกตาและโหนกแก้มด้านซ้ายแตก
เพราะว่าหัวแหวนจากคนที่ก่อเหตุสวมใส่
และขณะที่ถูกทำร้ายนั้นไม่มีผู้ใดห้ามแม้แต่คนเดียว
นี่เขาบอกเขาน้อยใจเหมือนกันนะครับ
ในเรื่องของคดีก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ผมขอโทษคู่กรณีผมไม่ได้มีเจตนาจริงในการหนีด่าน
และโอกาสถ้ามีโอกาสก็จะไปขอไปเยี่ยม
ส่วนเรื่องที่สังคมกล่าวหาว่าผมเป็นเด็กแว้นนั้น
ผมยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นเด็กแว้น
ผมแค่ชอบแต่งรถจักรยานยนต์เท่านั้นนะครับ
แค่ชอบแต่งแต่ผมไม่ได้เป็นเด็กแว้นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบกันต่อการทำหน้าที่ของอาสาด้วยนะฮะ